พอไอเริ่มประกาศว่าท้อง อืม
I ว่า ปกติ I ไม่ใช่ target
Target เขาอะคือครูผู้ชาย

ถ้าเราเป็นคนที่แบบรับมือไม่ได้อะ
มันจะมีผลกระทบอะไรกับเด็กคนนี้บ้าง

ไม่ต้องกลัวพ่อแม่คิดมากนะลูก
เพราะแม่รู้ว่า

ไม่มีคำถามอะไรอย่างนี้เลย

ลูกไม่ใช่ความผิดพลาดใช่ไหมคะ

ตอนอยู่ภูเก็ตเห็นคนเขาก็บอกว่า

เอางี้เราใช้ชีวิตปกติมากแล้ว

คือบางคนแบบโอ้ยขี้เกียจพูดอะไรอย่างเงี้ยเพราะ ครับ

อย่างเงี้ยเข้าใจไหมแบบเขาเขาจะ welcome มากง่ายมากอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นี่นั่นเขาก็
ก็เพราะฉะนั้นอะเวลาไปไหนมีคนถ่ายรูปไอ้อะ

คุณผู้ชายแต่ แบบ

แต่ถามว่าเราใช้ชีวิตปกติอะ
ปกติมากเลยอะไรเงี้ย

ก็เอาจริง ๆ แล้วเนี่ย

อย่าไปทำอะไรเขาเลยเดี๋ยวเขาเบื่อเขาก็หยุดเองอะ

พอไอเริ่มประกาศว่าท้อง

แล้วพอนั่นแหละค่ะเพราะว่าไอไม่เคยเปิดตัวไม่เคยอะไรเลย
อยู่ดีปุ้งปั้งนั่นเลยอะไรอย่างนี้

ซึ่งอันเนี้ยไอ้ว่าเขาก็รู้แหละความเป็น
หรือไอก็ไม่รู้นะว่าเขาคือใครอะไรอย่างเงี้ย

แล้วอยู่ดีวันหนึ่งมันก็นั่นแหละ

มาในคอมเมนต์ของใต้รูปเขาจะไปคอมเมนต์พวกแบบอืม
รูป ที่ที่ดา รามาคอมเมนต์คุยกับเราอะไรเงี้ย ใช่ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
คือก่อนหน้านั้นเขาไม่ได้ใช้ชื่อหัวนี้
คนก็ไม่ค่อยสนใจอะไรเขาเท่าไหร่ อืม

เราบอกไม่อะเราไม่อยากให้ความสำคัญ
ถ้าการเราไปบล็อกเขาอะเรารู้สึกเรากลัวเขา

ไม่อยากให้ค่าช่างมันเถอะ

ไอ้ว่าพอเขาเปลี่ยนหัวชื่ออะ

ใจร้ายจังเลยทำไมทำตอนนี้
ถ้าเราเป็นคนที่แบบรับมือไม่ได้อะ เรา
มันจะมีผลกระทบอะไรกับเด็กคนนี้บ้าง ใครจะ

ยังไงต่อให้เราบอกว่าเรารับได้ มันก็ต้องมีกระทบอยู่ดีอะ

อยู่ที่แบบ โชคดีในการสะสมแบบการแบบปฏิบัติธรรมมา
ว่าแบบมันสามารถทำให้เราแบบมีสติได้มากน้อยขนาดไหน
ซึ่งแบบใครเจอแบบนี้สติหลุดอยู่แล้ว

แต่ณลึกๆตอนนั้นเรารู้สึกว่า

ในการที่แบบ เขาคือใครก็ไม่รู้
แล้วถ้าเราออกมาคนที่เขาไม่เชื่อเขาก็ไม่เชื่ออยู่แล้ว

ตอบพูดอะไรเขาก็แบบ เราก็เป็นการแก้ตัวหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือณตอนนั้นเรารู้สึกว่าแบบ งั้นปล่อยให้เป็นเรื่องของกฎหมายแล้วกัน
คือณตอนนั้นรู้สึกต่อให้เราชนะก็ไม่คุ้ม
สิ่งที่เราจะส่งต่อไปที่ลูกเราอะไม่คุ้ม
และถ้าเรายืนหยัดเรารู้ว่าอะไรจริงอะไรไม่จริง
มันสำคัญกว่า แต่มันอาจจะยากหน่อยนะ
ที่แบบคนทั่วไปอาจจะไม่เข้าใจ

ทำไมเราต้องไปสู้กับคนนี้ด้วยอะ

เราจะภูมิใจในตัวเราเองมากกว่าที่เราลงไปตอบโต้กับเขา

การต่อสู้อาจจะเป็น อีกรูปแบบ หนึ่งเป็นอีกแบบ

ว่าแบบเออเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย

ก็ไม่กล้าที่อ่านคอมเมนต์มากหรอก

แฟนของไอซ์ไม่เคยแต่งงานมาก่อน

และไอซ์ก็ไม่ใช่ภรรยาน้อย
หมายถึงเขาไม่เคยแต่งงานมาก่อนใช่ไหม คะ ค่ะ

ช่วงเวลาที่ทำใจยากมากที่สุด
ใครเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดสำหรับไออะค่ะ

รักนะ ไอ้มี ไอ้มีกลุ่ม family ค่ะ พอเกิดเรื่องขึ้นอะ

ไม่ต้องกลัวพ่อแม่คิดมากนะลูก
เพราะแม่รู้ว่า

อย่าเครียดนะลูกนึกถึงตัวน้อยนะ
เรื่องมันเป็นยังไง ไม่มีคำถามอะไรอย่างนี้เลย
เรารู้สึกว่าเราเกิดเนี่ยค่ะมันเป็นเรื่องเล็กน้อยนะแต่เรารู้สึกเราโชคดีมากเลย
ที่ได้เกิดมาอยู่ในครอบครัวนี้
เพราะว่าตอนนั้นมันมีแต่คำถามว่าเกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้น

เขาไม่มี question มาถามอะไรเลยอะ อืม
ไม่ทำให้เรารู้สึก ต้องตอบคำถามเขา

ใช่แบบพอมานั่ง ถ้าเป็น คนอื่นอาจจะต้องมีคำถามเนาะว่า
มันเกิดอะไรขึ้นลูกเล่าให้ฟังหน่อยหรืออะไรเงี้ย

มีแต่บอกว่าไม่ต้องกลัวพ่อแม่จะเครียดนะ

คุณก้องมักจะนำพาคนที่

มันก็ น่ารักนะคนดีๆมาเจอกันนะ อ่า อ่าอ่าอ่าเขาก็อยาก ให้แบบเพื่อนhappy อะไรอย่างเงี้ย แหละอะไรเงี้ยแล้ว ก็แบบ

เห็นความสวยของเราอะไรอย่างเงี้ย

ร้อยเปอร์เซ็นต์ซะด้วยซ้ำ อ่าไม่เคยเลยแล้ว

เออ ค่ะ เออก็
ตั้งใจไว้ไป แล้วแบบเหมือนมีเรื่องที่ อ่า

อะไรเงี้ย ก็ไป แล้วรู้สึกแบบ เออ ก็ไม่ อ่า

เออ ก็คบแฟนฝรั่งก็ไม่ได้แย่นี่หว่าอะไรอย่าง เงี้ยแบบ อืม อืม อ่าอ่าอ่า
มันก็มีความแบบน่ารักดีอะไรเงี้ย ค่ะ

เขามีความเป็นภาวะผู้นำ

การที่เรามีความรักประสบการณ์อะ

ถ้าเราถึงอายุที่มันแบบถึงถึงเวลาที่ใช่อะ

สุดท้ายพอวันหนึ่งที่เราอยากได้คนที่จะเป็นพ่อของลูก

พอไปพอเจอผู้ชายที่มีภาวะเป็นผู้นำ

แล้วทำยังไงอะฉันก็เป็นผู้นำ
แล้วถามตัวเองว่าอยากเป็นผู้นำไปตลอดชีวิตหรือเปล่า

งั้นเธอต้องปรับปรุงอะไรตัวเองแล้วแหละ
ไม่ใช่ปรับปรุงเพื่อที่จะอยากได้ผู้นะ

แต่ปรับปรุงเพื่อใช้โลกชีวิตนี้ได้จริง
เพราะว่าถ้าเราอยากชอบคนไทยนี้

แต่เราต้องปล่อยให้เขาเป็นผู้นำเราในบางเรื่อง

เธอต้องให้เกียรติฉันเป็นผู้นำในบางเรื่องเหมือนกัน

ก็มีตังค์ของเขาอะไรอย่าง เงี้ยค่ะ ครับ อืม

เขาลือกันแบบนั้นคือลือคือลือ
แต่ถามว่าเขามีมาจากแบบ
บริษัทครอบครัวที่แบบเป็นร้อยปีอะไรเงี้ย

แต่ไม่ใช่แบบขนาดนั้น

คือทุกอย่างเขาเป็นคนที่แบบ

ทุกอย่างเขามีเหตุผลอะไรเงี้ย

ชอบชุกตรงไหม ก็ ตัวนี้

แต่ถ้าเด่นมาเลยก็เราจะรู้สึกว่า
ต่อให้วันนี้เขาไม่มีเงินนะ
ความรู้ความสามารถอะไรที่เขามี
เขาจะเป็นผู้นำครอบครัวให้เราได้

ทำไมต้องเป็นคนไม่อยากออกสื่อขนาดนั้น
แต่พอไอซ์ได้ไปเจอครอบครัวเขา

มีบางครอบครัวที่เขาไม่อยากที่จะแบบ

ซึ่งเป็นแต่ละคนไม่เกิดมาไม่เหมือนกันไง ใช่ใช่

สิ่งหนึ่งที่วันนี้ไอให้เขาได้คือ
ให้เกียรติเขาและเข้าใจเขา
ว่าเราจะเอาอะไรเป็นที่หลักว่า

หรือเอาครอบครัวของเราและเข้าใจเขา

เด็กๆเคยมีภาพฝันว่าอยากจะแต่งงานไหมคะ?

ต้อง ต้องทำให้มันดีที่สุด เออจริงนะ

คุยเล่นกับเขาตั้งแต่แรกเลยว่าแบบ

มีความทรงจำเป็นภาพ

ตอนนั้นอะ ก่อนที่เราจะ plan มีน้องอะ ค่ะ
ที่แบบอายุเท่ากันแล้วเขาก็มันจะอยากมีน้อง

อายุเท่านี้ละไม่มีเลยเหอะอะไรคือแบบ

เพื่อนถามว่าแล้วเอาเลยเหรออะไร
ไม่ต้องมีพิธงพิธีอะไรหรอก

เราไม่ได้ให้ความหมายกับมัน มากขนาดนั้นนะ ครับ

ยุคนี้โลกนี้มันเปลี่ยนไปในการที่

เรารู้สึกว่าอะไรอะ
อะไรที่มันทำแล้วมันจะบ่งบอก
มันอยู่ที่เราให้ความหมายกับอะไรมากกว่า อืมอืม

คือความหมายของเราคือ
อยู่กันให้ยาวให้รอดให้มี ความสุข อ่า ค่ะ

ราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่า

มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา

ก็คือลักษณ์ลักษณ์ราชสีห์ หมอลักษณ์เนี่ยนะ

แบบก่อนหน้านั้นอะแต่เขาพูดไปเลยว่า ครับ

ไม่สามารถเข้าตามตอกออกตามประตูได้
ท่าท่าเขาไงท่าไง อ๋อ อ๋ออ๋อ คุยทาง โทรศัพท์ คุยประมาณสองชั่วโมง ได้น้ำได้เนื้อเรื่องของเราประมาณนิดนึงอะไร เหรอ
ที่จับใจความได้ เพราะว่าสมมติอาจารย์เราจะพูดเรื่องดวงดาวอะไรอย่างงี้
ฟังไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ย จับใจความได้แค่ว่าแบบ เนี่ยระวังนะจะท้อง
เพราะว่าดวงไอซ์อะ ถ้าเข้าตามออกตามประตูอะถ้า ไปตามเกณฑ์อะ พังนะ ครับ อืมอืม อ่า
เพราะดวงเรามันไม่มันไม่ได้มันมันจะต้องแบบเป็นอย่างนี้ อะไรเงี้ย ครับ
แต่ดวงเราไม่ใช่เมียน้อยใครนะแต่แค่มันมีดาวตัวนี้
ทำให้อาจ จะ เปิดแล้วไม่ดี อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ซึ่งตอน นั้นอะ ก็ รู้สึกว่าเออ เออเออ เออนี่ตัวจริงเออเชื่อไหม
เขาบอกเลยนะถ้าไอซ์อะจะมีงานแต่งใหญ่ๆอะไม่ รอดนะ อืมอืม
แต่ถ้ามีเล็กๆอะก็พอได้แบบจัดเหมือนจัดงานขึ้นบ้านใหม่แล้วกัน
แต่อย่าบอกใคร นะว่าเนี่ยเป็นงานแต่งงาน เห็นภาพอ๋อ
เอาจริงนะเราก็ไม่ได้แบบ เราเพราะว่าแบบ แนวเราเหมือนกัน เออเออเออ แนวเราเหมือนกันนะ
แต่ตอนนั้นอะตอนที่ดูอะยังรู้สึกทำไมจะไม่มีงานแต่ง อ่าใช่
ยังไงก็มี สวยขนาดนี้ เนื้อ หอมขนาดนี้ยังไงก็ต้องมียังไงก็คือ อะไร
เราก็บอกว่าแต่มีลูกเนี่ยจะมีปัญหานะ
ตอนแรกเราก็เข้าใจว่าถ้าเราคือเหมือนดวงตอนมีลูกอะ
เขาบอกว่าแบบจะมีปัญหาเหรอฉันจะแท้งเหรอหรือฉันจะอะไรเหรอ
คิดไป ต่างๆนานา ทำไม คำว่าแบบเลยทำให้ระวังพิเศษ

แต่พอมานั่งคิดอ๋อไอ้พอประกาศว่าท้องปุ๊บก็มีปัญหานี้เลย นี่ไง
ที่บอกว่าท้องแล้วมีปัญหาอาจจะเป็นเรื่องนี้อะไรอย่าง
ลูกไม่ใช่ความผิดพลาดใช่ไหมคะ
ถาม ด้วยความรักความเคารพหลายคนสงสัยแบบนี้ ไม่ใช่เข้าใจ
แต่ตอนแรกอะเพื่อนก็พูดว่าที่บอกว่า

ทุกคนอะควรจะดีใจด้วยซ้ำว่าแบบ

เพราะว่า คือยิ่งอายุมากขึ้นอะ ใช่

คือตอนนั้นเรารู้สึกว่าเอาให้มันติดก่อน เอาให้ท้องก่อนแล้วค่อยว่ากัน ค่ะ
คือแต่ก็ไม่ได้บอก plan นี้กับใครเยอะนะบอกเพื่อนสนิทแค่แบบห้าคน

หลังจากนี้จะออกจากวงการมาหลายคนเป็นห่วงพี่อยากให้อยู่ แล้วก็บินมาบ่อยๆ
ไม่อยากออก แต่ แต่จะไม่ดันทุรังใช้ คำนี้แล้วกัน ครับ คนเขาห่วงกันหมาย หมายความว่า
ไม่ดันทุรังถ้าวัน หนึ่งมันไม่ใช่เวลาของเราแล้ว ถ้าไม่ใช่โอกาสของเรา ครับอืม

ไม่ยื้อก็จะไม่ดันทุลังแต่ถ้ายังมีโอกาสยังมีแบบคนที่ยังรักเราอยู่ คนที่รักอยู่
แล้วแบบอยาก ที่จะชื่นชอบชื่นชมเราอยู่ ก็จะทำให้เต็มที่อย่างเดิม อืม อืมอืม
ไม่มีการ drop คุณภาพลงในการที่แบบว่าทำงานอะไรเงี้ยก็จะแบบก็ตามวัยค่ะ
เล่นละครเราเห็นแล้วเป็นพิธีกรเป็นพิธีกรดีมากนะ
เราเห็นแล้ว หลังจากนี้ตั้งใจไหมครับบทบาทต่อไปการเคลื่อนย้ายของไอซ์อภิษฎาจะไปในรูปแบบไหน
ไม่รู้เลยอะไอไม่มีคำตอบที่สวยงามว่าแบบ plan ชีวิตอะไรไปละ
คือเรารู้สึกว่าอะไรมาวงการบันเทิงจริงๆ เรา plan ได้เหรอ ไม่ได้เลย ไม่ได้หรอก อืม
วันนี้ดังมากพรุ่งนี้อะไรก็ไม่รู้ วันก่อนเอ้ายังไม่ดังเลยเอ้าวันนี้ดังแล้ว ใช่
I plan ไม่ได้เลยค่ะ ว่าว่าในวงการนี้ I จะก้าวต่อไป I จะเป็นอะไรยังไง อืมอืม อืม
ทุกอย่างมันอยู่ที่แบบแรงสนับสนุนคนดูว่าว่ายังไง ครับ อื
แล้วจะบอกว่าแบบ ทุกอย่างมันมัน เหนือการควบคุมจริงๆ
แต่มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ มัน นอกเหนือจากทุกคนที่เข้ามาไอเชื่อว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มีความสามารถหมด ครับ อืม
แต่มันต้องมีอาศัยปัจจัยเวลา ที่ถูก ต้อง โอกาสที่ ดี ดวงทุก อย่าง อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ดวงซะด้วย ซ้ำ อืมค่ะ ในอนาคตถ้าไอซ์คน

ชื่นชมเรื่อง การตัดสินใจ
ไอซ์อยู่ในวงการนี้มาเหมือนจะราบรื่นนะ แต่อยู่ดีก็มีช่วงหนึ่งขรุขระ

อยากจะทำร้ายเราหรืออะไรก็ไม่รู้อะ
เราไปแบบ นั่นแหละ อืม
สำหรับไอซ์มันไม่ง่ายนะในการที่บอกว่าไม่ตอบโต้อยู่นิ่งๆเถอะ
ไอใช้ความนิ่งขึ้น
ถ้าเป็นไอตอน ยี่สิบ กว่าไอคงนิ่งไม่ได้
แต่วันนี้ไอรู้สึกไอนิ่งขึ้นแล้ว
ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติในการที่
เรื่องบางเรื่องเนี่ย เราไม่ต้องพูดอะไรมาก

คนที่ไม่เชื่อนะพูดไปก็อะแก้ตัวอะไร
เพราะฉะนั้นแบบไอรู้สึกว่า

คำว่าโตขึ้นมันไม่ได้มาแค่ตัวเลข อืม

วุฒิภาวะในการ
ตัดสินใจข่มใจ
ในการที่จะต่อสู้หรือตอบโต้
หรืออะไรก็ตามอะเรารู้สึกแบบ
ต่อให้วันนี้คนยังไม่เข้าใจเราหรือเข้าใจเราผิดอะ
ไอก็จะเลือกในการไม่ตอบโต้ไม่ตอบโต้

อืมอืม ในการเป็นคนนิ่งอะไม่ง่ายนะ